ดูเรื่องของทหารกับตำรวจที่เป็นเพื่อนกัน

พบแค่เพียงเรือที่มันล่มอยู่จมอยู่

พบว่าศพลอยอืดขึ้นมาเหนือน้ำ

สภาพศพคือกอดกันห่างจากฝั่งไปประมาณสิบเมตร
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าในการค้นหาจากสิบตรีมนตรีเย็นใจอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ทหารสังกัดกองพันฐานช่างที่ ห้าสิบสอง จังหวัดราชบุรี
และสิบตำรวจเอกสมบัติบัวงามอายุ ยี่สิบเก้า ปี
สังกัดกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดยาลาค่ะ
ทั้งสองหายตัวไปตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม

เรือล่มขณะออกหาปลาในเขื่อนแม่ประจันอำเภอหนองยะปล่องจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุพบเรือไฟเบอร์ขนาดเล็กสีดำฟ้าจมอยู่ในน้ำห่างจากฝั่งไป สองร้อย เมตร
และรถกระบะผู้สูญหายที่จอดอยู่ริมฝั่งนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานรวมกว่า ห้าสิบ นาย
เขาก็เร่งปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายทั้งที่ผิวน้ำใต้น้ำแต่ก็ไร้วี่แววค่ะ
พบเพียงแค่รองเท้าและก็หมวกซึ่งญาติยืนยันว่าเป็นของผู้สูญหายไปจริง
จนกระทั่งผ่านมาสองวันค่ะล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่ไปพบวัตถุคล้ายศพผู้เสียชีวิตที่จมน้ำเนี่ยลอยขึ้นมา
เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมาก็เลยแจ้งนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจพิสูจน์ค่ะ
แล้วก็พบว่าเป็นศพของจ่าสิบตรีมนตรีและสิบตำรวจเอกสมบัติจริงนะคะ
ลอยขึ้นอืดอยู่บริเวณริมเขื่อนแม่ประจันสภาพศพคือกอดกันอยู่
โดยนายสุนทรปิยทัศนานนท์ชุดประดาน้ำกู้ภัยของมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานบอกว่า
สภาพศพที่ลอยขึ้นมาเป็นของผู้สูญหายจริง โดยดูสภาพแล้วเนี่ยน่าจะเกิดจากคนหนึ่งเป็นตะคริว
อีกคนเลยพยายามเข้าช่วย ทีนี้ เลยมี การ ดึงมีการทึ้ง กันแล้ว เลยจมหายไปทั้งคู่ นะคะ จมแล้ว ก็กระแสน้ำใต้ เย็นเย็น มาก ทำให้เกิด อาการ
เพราะว่าคนนึงเนี่ยมือยังจับอยู่ที่คอเสื้ออีกคนจนแน่น
ทางกู้ภัยต้องแกะออกจากกันนะคะฟังเสียงของชุดประดาน้ำหน่อยค่ะ
การจมหายไปเนี่ยจากประเด็นไหน
น่าจะเป็นตะคริวครับ ศพนี่ลอยขึ้นมาพร้อมกัน อ่าลอยขึ้นมาพร้อมกันแล้วครับ
ติดกันเลยครับแล้วก็มีการจับคอเสื้อ มีการจับคอเสื้อ อีกคนหนึ่ง
ทั้งนี้นะคะร่างของผู้เสียชีวิตทั้งคู่จะถูกส่งไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
ตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าที่จังหวัดเพชรบุรีต่อไปค่ะ